คุณผู้ชมคะหนุ่มสาวทำงานปรายศนีย์ที่จังหวัดระยองค่ะ
นำลอตเตอรี่ที่ถูกเงินรางวัลเนี่ยนะคะไปขึ้นรางวัลเพราะว่าถูกเจ้าของร้านจับได้
แล้วก็แจ้งตำรวจว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะตำรวจเข้าควบคุมตัวนายพัชรัตน์
เหมวัฒน์กับนางสาวอัญชิสาศรีนวลทั้งสองคนเนี่ย
ทำงานเป็นพนักงานปรายศนีย์ระยองนะคะแผนกนำจ่ายจดหมาย
เขานำลอตเตอรี่ครึ่งใบหมายเลขห้าห้าแปดห้าห้าแปด
ไปขึ้นเงินเลขท้ายสามตัวเป็นเงิน สองพัน บาท
ที่ร้านจรถนนสุขุมวิทย์ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองระยอง
นางกันดาสารีเรืองอายุห้าสิบห้าปีภรรยาเจ้าของร้านเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
มีคนนำลอตเตอรี่มาขึ้นเงินหลายคนก็กำลังยุ่งกันอยู่อะค่ะ
ก็มีนายพัชรัตน์ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดหน้าร้าน
นางสาวอัญชิสาเนี่ยนั่งซ้อนท้ายมาด้วยทั้งสองคนก็นำลอตเตอรี่ครึ่งใบ
ไปขึ้นเงินเลขท้ายสามตัว พอตัวเองเนี่ยหยิบลอตเตอรี่มาดู
ก็พบว่ามีรอยตัดเลขท้ายมาแปะ ก็เลยรู้ว่าของปลอมค่ะ
ก็เลยทำเป็นชวนคุยบอกรอแป๊บนึงนะชวนคุยไปคุยมา
แต่สามีเนี่ยไปแอบโทรศัพท์แจ้งตำรวจเรียบร้อยนะเขารู้ค่ะ
คนไปขึ้นเงินกับเขาบ่อยไปหลอกเขาไม่ได้ค่ะ
นางสาวอัญชิสาบอกว่าลอตเตอรี่ใบนี้เนี่ยเก็บได้
ได้จากที่ทำงานไม่รู้ใครทำตกไว้
พอรู้ว่าถูกพอดูเลขแล้วมันถูก
มีเลขท้ายสามตัวก็เลยชวนนายพัชรัตน์เนี่ยไปขึ้นเงิน
ไปเป็นเพื่อนกันสองคนไปขึ้นเงินแต่สุดท้ายก็ถูกจับ
ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเจ้าของร้านบอกว่าไม่ได้
จะเอาเรื่องทั้งคู่ให้ถึงที่สุดเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
ให้ใครมาทำแบบนี้อีกคือสองคนนี้อ้างว่าตัวเองไม่ได้ปลอมไง
อ้างว่าเก็บได้เห็นว่าอ้าวถูกเลขเอามาขึ้นเงิน
แต่เจ้าของร้านบอกว่ามันไม่น่าจะใช่คุณน่าจะตั้งใจปลอมแหละ
เพราะว่ามีตัดแปะชัดเจนตัวคุณเองก็น่าจะเห็น